เพราะว่าเป็นเมนูนี่ระดับโรงแรมเลยนะแต่ทำกันได้ง่ายในบ้านในครัวเรือน
ตายเริ่มกันเลยนี่มาอะไรกันคะ มา
เดี๋ยวเรามาต่อด้วยตอนนี้เรามาทำของแต่งแล้ว ใช่ครับเดี๋ยวเราจะมาเริ่มจากละลายช็อกโกแลต ค่ะ
เราจะต้องมีนะตั้งน้ำก่อนให้เดือดแล้วเราจะเอาวางข้างบน คนละครึ่งครับอันนี้เราคนละครึ่งหรือเปล่าเชฟ
หม้อมันเบี้ยวไปเบี้ยวมาทำไง คุณคะ เอามือเอามือ สดๆจับ มือจับครับคุณคะจับค่ะคุณคะ คุณคะคุณคะพีทคะ ร้อน อ่า ร้อนหรือเปล่าลองจับก่อนเขาบอกว่าไม่ร้อน ไม่ร้อนครับไม่ร้อนไม่ร้อนไม่ร้อนไม่ร้อน อ๋อเออเออมือจับ
ไม่ร้อนอะ กาวกาวดูสิประสบการณ์ที่โชคโชนมันทำให้เราเอามือเปล่าจับได้เลยอะ ก็จับได้ครับ คุณแม่ไม่ร้อนเห รอ อ่าเริ่ม ละลายแล้วเปล่า

ได้เรียบร้อยแล้วครับมา เดี๋ยวเราต้องทำให้ ของเราละลายหมดแล้วนะ
เป็นแผ่นครับ อะเราจะใช้ตัว ถุงพลาสติกครับ เอาอะไรแผ่น

ช็อกโกแลตครับทำลงมาให้มันเป็นแผ่นกลมเนอะแล้วด้วยแผ่น

ผมก็จะเริ่มเท อ่าเดี๋ยวดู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
ข้างๆครับปาดมาข้าง ๆใช่ครับ อย่างเงี้ยเหรอเชฟ

สวยงาม perfect ครับ โอเค ห้ามแตะ เชฟ อันนี้เราเสร็จเรียบร้อยแล้ว

กะเอาเลยประมาณประมาณประมาณแค่นี้พอครับนิดเดียว
คือถ้าเกิดคุณแม่บ้านไม่ชัวร์ตวงเอาก็ได้เนอะ สองร้อย
พอแล้วครับอ่าแค่นั้น พอพอแล้ว

ง่ายๆ เลยก็คือ ครีมสองส่วนช็อกโกแลตหนึ่งส่วน ร้อยกรัมแค่ไหนอะ

เหมือนกันนะเนี่ยเชฟ เชฟของเขา ใช่ครับ

เชฟเสร็จหรือยังเนี่ย ตอนนี้นี่ของผมแข็งแล้ว

จะเอาจานวาง แล้วก็ เอามีดกรีดรอบๆครับ
อ่า ตอนที่พี่แนะนำว่า อุ้ยทำอีกครึ่งหนึ่ง ครึ่งหนึ่งไหมครับ

เพราะเราต้อง โอเค

โอเคมา เวลาแกะอ่ายกขึ้นอย่างนี้ครับ

คว่ำค่ะ คุณคะหน้าช็อกโกแลต คว่ำหน้า อ่า

ก็แค่นั้นแหละใช่ ไหม แล้วไงต่อ เรียบร้อยครับ ใช่ถ้า

ถ้าเกิดเรายกขึ้นมาแล้วลอกออกเนี่ยมันจะหัก อ่า

เนี่ยเห็นไหมเขาใช้พวกสีออก

เฮ้ยทำไมของเชฟมีมีแค่เนี้ยข้างล่างอะ
ผมรู้สึกว่าเหมือนมี แมว ขโมยก็พวกคุณ กินอะ

ใช่ครับแต่เดี๋ยวเราต้องดูตอนเสิร์ฟ ดูสิ

เป็นคนมีแรงอะค่ะ มาเลย ยังไม่แข็ง ยังไม่แข็งนี่หรอ ไม่ไม่เอาอย่างงี้เอาอย่างงี้ ถ้างั้นเชฟแต่งของเชฟ

ของผมใช่ไหม เดี๋ยวแอบดูเชฟแล้วเราทำให้ดีกว่า เออเราจะทำได้ดีกว่า นี่อะไรอะ โอเค ของแต่งครับ อันนี้จะเป็นของ

เห็นไหม นี่ไงคะนี่คือข

อันนี้แข่งแล้ว

นี่ไง

ว้าว
อ่า

วิธีการในการราดซอสช็อกโกแลตค่ะ

โอ้แม่ทำก็ได้ โอเคได้

คะ มาราดได้ทุกแบบเลย

แล้วก็เราก็จะได้ทานไปพร้อมๆกันค่ะ

นี่นะคะ นี่ตอนละลายนะครับแล้วแบบทานอุ่นๆอร่อยมาก

อ่า อ่าผมให้สามแล้วกันครับ

มันเลอะอะครับมันเลอะขึ้นมา ไม่ไม่มันเป็น texture

ดูสิว่าคะแนนใครจะมากกว่ากัน
อันนี้ของเราอันนี้ของคุณแม่

เสียงอย่างนี้บังคับคุณผู้ชมมากนะคะคุณ

โอเคครับมาเดี๋ยวเราจะมาเริ่มชิมกัน

โทษนะคะนี่ทานอาหารหรือว่าเรากำลังทำการฆาตกรรม

เชฟชิมเลยค่ะพี่พี่ขอบาย

เชฟคะกรอบอย่างนั้นมันมันกรอบเกี้ยวหรือกรอบอะไรคะน่ะ
โหเชฟน้ำหูน้ำตาไหลปลื้มเหรอฮะ รู้สึกถึงความอร่อย
มันมันอร่อยมากเลยครับ เห็นไหม มันสุดบรรยายครับ
มันอร่อยมาก อร่อยอร่อย มันแย่สุดบรรยายอะนะคะ พี่ท็อป
ยายครับ คุณ พี่ เอ่อเพิ่งจะ เปลี่ยน ชุดใหม่เลยค่ะ นี่ถ้าเกิดว่ามันมีอะไรกับ พี่ท็อปตามพี่ท็อปค่ะ ฟันเป็นไงคะ นี่ ฟันปลอมไปยัง
ปลอมดิฉันคุณต้องรับผิดชอบนะคะ
เสียงแบบว่า โอ้โหคุณแม่ คือคำว่าแข่งกับคำว่า

มีเส้นบางๆกั้นกันอยู่นิดเดียวเอง โอ้โห

นี่ดิฉันทำเพื่อเสี่ยงชีวิตเพื่อครอบครัวค่ะ
อันนี้นะแม่จะสู้เพื่อลูกจ้ะ
อร่อยอร่อยเห็นไหม อืม อืม
ดีไหมคะ ได้ยินเสียงไหมครับเมื่อกี้ อยากให้กินเอง

เราต้องชิมของเชฟไง เป็น ต้องชิมของเรา ใช่ ผัด กัน เออ

ฮะ

ทำไมถึงต้องเป็นเราคะที่ชิมของเขาอะ
คุณคะถ้าไม่อร่อยอย่าตามอีกสิคะ

ต้องชิมอีกครั้งหนึ่งมันรู้สึกไงไม่รู้

หนังงูพิษ

อง มาเดี๋ยว

ดีกว่าค่ะ

เนาะมา เก็บได้ เนาะนวล

ดีฮะ เอาดี

ไม่อยากรู้หรอก

แย่กว่าคะแนนตกแต่งอีกอะ
เพราะด้วยเหตุผลเนี่ยคือตอนที่เราทำใช่ไหมครับ

เรากดพอกดปุ๊บเนื้อของมันนะครับ

ว่าตอนที่คนออกมาเนี่ยตอนแรกเนี่ยมันเริ่มเป็นคาราเมลแล้ว
แต่คือปริมาณข้าวพองเนี่ยใส่น้อยไปนิดนึง อื

ใช่ครับต้องใส่ข้าวพองให้มัน balance มากกว่านี้ อ๋อ

วันนี้สองแม่บ้านของเราก็ได้คะแนนความสวยงามไป สาม คะแนน
ส่วนคะแนนความอร่อยรับไปสองคะแนน

ส่วนแม่บ้านท็อปที่สวมวิญญาณเป็นมือขวาของเชฟเอ๋
ก็ได้คะแนนความสวยงามไป ห้า คะแนนเต็ม
ส่วนความอร่อยได้ไปอีก สี่จุดห้า คะแนน

สนุกไหม

เราไม่รู้ว่าชีวิตเรามันเหมือนแขวนอยู่บนเส้นได้
พรุ่งนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีครับครับ